ส่วนอีกคลิปหนึ่งก็เกิดจากกระแสกดดันจากพลังโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
เป็นกรณีที่รถเก๋งสีแดงนะคะขับไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็ล้มลงไปส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
แล้วคนที่ก่อเหตุก็หลบหนีไป
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะผู้ที่ก่อเหตุ
วันนี้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่มีการแชร์ภาพเหตุการณ์ในสังคมออนไลน์
ก็ปรากฏว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะเลยทีเดียว
หนุ่มคนนี้นั่นก็คือคนที่ขับขี่รถเก๋งสีแดงคันนี้ล่ะค่ะ
เฉียวชนเข้ากับรถจักรยานยนต์แล้วก็ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลงไปนะคะ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
ผู้ที่ขับขี่รถสีแดงคันนี้ทะเบียนหมายเลข สองกไก่รอเรือ แปดเก้าหกเก้า นะคะ

วันนี้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจนครบานบางซื่อ
หลังก่อเหตุขับรถเฉียวชนรถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไป
ส่งผลให้ว่าที่ร้อยตรีกฤษดาบัวอ่อนแล้วก็ภรรยาได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเด็กหญิงลัศมีการอ่อนบัว ลูกสาววัยเก้าขวบก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
นายสันติก็ได้มีการกล่าวขอโทษกับผู้เสียหาย
ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาเฉียวชนแล้วก็หลบหนี
โดยในวันเกิดเหตุกำลังจะไปเยี่ยมบิดาที่โรงพยาบาลในจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งตอนนั้นยอมรับว่าไม่เห็นเด็กโดยสารมาด้วย
แล้วก็ขอโทษกับครอบครัวที่ไม่ได้มีการจอดรถรับผิดชอบ

พร้อมฝากขอโทษคนไทยทั้งประเทศกับสิ่งที่ได้ก่อขึ้นด้วย
ด้านพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยว่า
ตำรวจจะดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
เฉียวชนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วหลบหนี
โดยมีอัตราโทษจำคุก สอง เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งหากผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็จะดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

คืออัตราโทษจำคุกสูงสุดถึงสามปีค่ะ